ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ต้องชื่นชมรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์ค่ะ
เมื่อวานนี้นำทีมลงพื้นที่ไปที่ไซโยก

จำเหตุการณ์นี้ได้ไหมคะว่าเราเล่าก่อนหน้านี้
ที่คนร้ายเนี่ยตอนที่ตำรวจไป
ขาเข้าฉะเชิงเศร้าแล้วไปเจอรถกระบะปรากฏว่า ตำรวจเนี่ย
ไปดูรถคันนั้นว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าปรากฏว่าคนที่อยู่ในรถเนี่ย
ฉากยิงตำรวจเลยนะคะแล้วกล้องหน้ารถเนี่ยจับภาพได้
แต่สุดท้ายแล้วคนร้ายรายนี้โดนรวบตัวแล้วค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นภาพกล้องหน้ารถนะคะที่สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ได้
แล้วเห็นไหมคะคนร้ายขับรถกระบะหลบหนีตำรวจไป
แล้วเห็นไหมคะมีตำรวจคนนึงเนี่ยโดนยิงด้วยค่ะสามนายตำรวจ
ประกอบด้วยร้อยตำรวจเอกรุ่งเพชรคาวัตถุ
ดาบตำรวจไตรสินโชชนกรกุลดาบตำรวจมงคลเทพวงศา
แล้วร้อยตำรวจเอกรุ่งเพชรเนี่ยนะคะ
ผู้กองรุ่งเพชรเนี่ยแกถูกยิงนะถูกคนร้ายยิงได้รับบาดเจ็บที่ขา
แล้วหลังเกิดเหตุคนร้ายก็หลบหนีไป
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ค่ำคืน สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา
วันนี้ ยี่สิบเอ็ด เมษายนผ่านไป เก้า วัน สิบ วัน
ที่สุดแล้วคนร้ายรายนี้โดนรวบตัวแล้วนะคะ
เพราะว่าตำรวจเนี่ยเข้าไปแกะรอยสืบทราบมาว่าตัวผู้ก่อเหตุเนี่ย
เขาไปหลบหนีไปที่ศรีราชาก่อน
ที่ชนบุรีหลังจากนั้นก็หนีไปที่ไซโยกกาญจนบุรีนะคะ
ที่สุดแล้วตำรวจขอสารจังหวัดฉะเชิงเศร้า
อนุมัติออกหมายจับคนร้ายรายนี้ชื่อว่านายสันติศักดิ์เห็นแสงหงอายุสามสิบเจ็ดปี
พื้นเพเดิมเป็นชาวอำเภอศรีราชาชนบุรีค่ะ
นี่ค่ะเป็นภาพนะคะเมื่อวานนี้พลตำรวจเอกสุชาติ
ธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบิ๊กใหม่นะคะ
ลงพื้นที่นำกำลังไปปิดล้อมรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ที่ไซโยกกาญจนบุรีแล้วไปจับกลุ่มนายสันติศักดิ์ขณะที่หลบหนี
แล้วเจ้าตัวไปซ่อนตัวอยู่ข้างกำแพงรีสอร์ทแต่ก็ไม่รอดค่ะ
เบื้องต้นก็บิ๊กใหม่ไปถามว่าก่อเหตุจริงหรือเปล่าก่อเหตุทำไม

พฤติกรรมแบบนี้ในรถก็น่าจะมีสิ่งของที่มันผิดกฎหมายแหละ
ไม่ยอมให้ตรวจแล้วก็เปิดฉากยิงก่อนเลย